สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ใครที่เป็นชาวสวนทุเรียนใครขายทุเรียนหรือกระทั่งคนกินทุเรียน

เพราะว่ามีข่าวทำให้เราตกอกตกใจกันมาก
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่า
ทุเรียนไทยที่ส่งไปขายเมืองจีน
กำลังจะหมดอนาคต

เพราะว่ามีคนเอาทุเรียนอ่อนไปสวมสิทธิ์แล้วเอาไปขาย
ทำให้คนจีนเบื่อหน่ายไม่ซื้อทุเรียนไทย
เอาแล้วหันไปซื้อทุเรียนเพื่อนบ้าน
นี่ในกระแสข่าวว่าเป็นอย่างนี้
แล้วไหนจะมีเรื่องบอกว่าเฮ้ยอีกไม่นาน
จีนจะปลูกทุเรียนเองได้แล้วนะ

เพราะว่าตลาดจีนเป็นตลาดใหญ่ ของทุเรียนบ้านเรา
สารพัดสารพันเรื่องเหล่านี้ ทำให้คนวิตกกันมาก

ก็เลยมีคำถามว่า มันจริงไหมข่าวที่ว่าเนี่ย
ถ้ามันจริงคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบ
เขาทำอะไรกันไปถึงไหน
ฉะนั้นจะขอคุยกับคุณอลงกรพลบุตร
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ในฐานะที่เป็นกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้
แล้วเป็นคนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
มอบหมายให้ไปดูแลให้ไปจัดการให้ไปบริหารเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีอยู่ในสายแล้วนะฮะ

สวัสดีครับพี่สุภาพและก็ท่านผู้ชมครับ

คงต้องตอบว่าไม่จริงนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยที่มีปัญหาบ้างเนี่ยย่อมมี

ปีมานี้เราพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐาน
จนกระทั่งเราสามารถเข้าไปเจาะตลาดโลกนะครับ เจาะตลาดจีน โดยที่ขณะนี้เนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยเป็นเบอร์
เรา ครองสัดส่วนตลาดในจีนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

เราสามารถส่งออกทุเรียนผลสดไปจีนได้กว่าแปดแสนตัน

ก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านลูกอะครับ
ได้รายได้เข้ามาทะลุแสนล้านเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศ

เราจะหมดอนาคตเราจะเจ๊งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
การบริหารจัดการเนี่ยมีคณะกรรมการฟุตบอร์ดนะฮะที่มีเป็นกรรมการระดับชาตินะคร
ซึ่งมีรัฐมนตรีเกษตรดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยเป็นประธาน อ่า

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาไว้เคลียร์ซะก่อน
ที่จีนที่เมืองนั้นเมืองนี้แล้วบอกว่า
มีวางขายตามอะไรกระบะริมฟุตริมทางแล้วคนไปซื้อเป็นทุเรียนอ่อน

หรือว่าได้แก้ไขปัญหายังไง ครับ
จากการที่มีข่าววันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน

ทูตเกษตรของเราที่ประจำเซี่ยงไฮ้ก็ลงพื้นที่ทันทีนะครับ แล้วก็รายได้

ผลไม้ที่ไปปรากฏในคลิปเนี่ยไม่ใช่ผลไม้ไทย
เป็นผลไม้ชาติอื่นก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นรถเล่ซึ่งมาจากนอกเมือง ไม่ใช่ร้านประจำขายผลไม้ ในร้านประ
ผลไม้ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยที่สุ่มแถวนั้นดูเนี่ยในห้าร้านเนี่ย
ว่าผลไม้ไทยทุเรียนไทยเนี่ยยังเป็นที่ชื่นชอบนิยมมากที่สุด

นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นการที่เราต้องรีบตรวจสอบและชี้แจง

ว่าอันไหนของชาติอื่นปลอมปนเข้ามา
แล้วมาอ้างว่าเป็นทุเรียนไทยเราเราทำยังไงกับปัญหานี้
ก็ให้ใช้กลยุทธ์สื่อสารเชิงลุกนะครับ
การสร้างความรู้ความเข้าใจโดยร่วมมือกับทางทางการจีนด้วย
แล้วก็ทางผู้ประการของจีนนะครับ
แปลว่าปัญหานี้แก้ตกแล้วจบแล้ว ไม่มีปัญหา
ใช่ครับแต่ว่าถ้าถามบอกว่าเราจะป้องกันได้หรือไม่มันยากเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าสัดส่วนมันน้อยมากไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ

จากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ล้านลูกที่ส่งเข้าไป
ขายไม่เป็นที่เป็นทางเป็นรถเล่
ฉะนั้นไม่ต้องเป็นประเด็นว่าจะเป็นห่วงว่าจะกระทบต่ออนาคตของทุเรียนไทยไม่ถึงขนาดนั้น

ไม่สกิดสกาวแม้แต่น้อยครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนว่าที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ย
จะมีรถเล่แบบเมืองไทยเราก็มีนะครับที่วิ่งตะเวนไป
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถเล่ที่ไปซื้อเหมาจากตลาดซึ่งเป็นคุณภาพเกรดต่ำ นะครับ ฮะ
เราไปเจอเรื่องว่า รถคอนเทนเนอร์ ของเราเนี่ย
รถผลไม้เนี่ย จะต้องไปไปกระจุกกันอยู่ที่นั่น
หมุนมาใช้ไม่ทันผลไม้ก็เน่าผลไม้ก็เสีย
สถานการณ์ขณะนี้แก้ได้หรือยัง
ค่าระวางการขนส่งก็ลดลงมามากนะครับ
แต่สิ่งที่เราให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือ
มาตรการการแพร่ระบาดระลอกใหม่
มีตั้งแต่ต้นพฤศจิกายนเป็นต้นมา

เพราะว่าไม่ได้ล็อกดาวน์แบบประเทศ

อย่างที่เซี่ยงไฮเนี่ยปิดทั้งเมืองเลย
ล้านคนตอนนี้จะเฉพาะจุดเฉพาะที่

ทำให้ทางการจีนได้ผ่อนปลดเรื่องนี้มาก
ตรงนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราต่อสู้มาสามปี

แต่เราก็ทำการส่งออกไปจีนสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ได้เหมือนกัน
แต่ว่ามีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่า เวลาจีนใช้มาตรการ
รอบประเทศของเขาเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยความร่วมมือที่ใกล้ชิดมากนะ
กากินังกับทางจีนเป็นพี่น้องกันเนี่ย ก็คลี่คลายตรงนี้ได้
จากเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยอยู่ที่สองสามหมื่นล้าน
กลับมาบ้านเรายังมีคนได้ประโยชน์ทำมาหากินกับทุเรียนสวมสิทธิ์กับทุเรียนอ่อนกันอยู่
ไม่ว่าจะเป็น ร่วมมือระหว่างชาวสวนกับคนขาย
เนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรที่จะไปแก้ไขไหม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะฮะแล้วก็นโยบายท่านรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย คือเรื่องคุณภาพมาตรฐานเนี่ยเป็นศูนย์กลางของนโยบาย
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของทุเรียนอ่อนทุเรียนสวมสิทธิ์นะครับ

คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มอบหมายให้ทางจังหวัดนะครับ น้อยมาก
โดยเพราะกรรมการคปจที่ท่านผู้ว่าราชการเป็นเป็นประธานเนี่ยแล้วก็
ส่วนราชการต่างของกระทรวงเกษตรและกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ดำเนินการเรื่องนี้ยัง
อย่างปีนี้ครับก็มีที่เราจับยึดได้ก็ประมาณสัก
ห้าตันนะจากทั้งหมดที่เราส่งออกไปแปดแสนเจ็ดแสนกว่าตัน
ปีนี้เราส่งออกไปแล้วประมาณสิบเดือนเจ็ดแสนกว่าตัน
คิดเป็นปริมาณผลไม้ทุเรียนก็ประมาณสองร้อยสิบล้านผล
ก็มีที่ตรวจจับนะฮะ
ก็ได้ประมาณสักห้าพัน
ไม่มีนักการเมืองที่มีการออกมาพยายามพาดพิง
ก็แน่นอนอะ

ต้องเดินดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ

ท่านไปไปเจอแม้แต่ลงเดียว
หรือบาทเดียวเนี่ยท่านเอาไปประหารชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นการปล่อยข่าวลักษณะนี้เนี่ยมันบั่นทอนกำลังใจนะฮะแล้วไป ทำลายภาพลักษณ์โดยรวมของผลไม้เรา ก็ก็ ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะครับเรา พัฒนาจนกระทั่งผลไม้กลายมาเป็น เป็นเป็นเป็นสินค้าเกษตรที่ส่งออกเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยและครองตลาดโลกด้ครับครับ อืม ครับครับ เอาละครับวยครองตลาดจีนด้วยขนาดนี้เนี่ยอะ
ไม่ชมเชยไม่ให้กำลังใจก็อย่ามาบ่อนทำลายแล้วกัน
ครับ เอาละครับขอบคุณฮะคุณอลงกรณ์ครับขอบคุณครับ
คุณอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ กลับไปที่คุณบุ๊กและคุณน้ำแข็งครับครับขอบคุณมากครับ